สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดยาวของใครหลายคนแล้วแน่นอนครับ
ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวเดินทางนอกจากจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้ว
เรื่องของเส้นทางที่จะต้องใช้รถใช้ถนนกันถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับ

ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมลักษณะอากาศตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไป
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันก่อน
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ยังพบว่ามีการก่อตัวของแนวฝนแนวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ

หรือว่าห่อมฝนสองหย่อมที่เกาะตัวในบริเวณปากอ่าวเบงกอแล้วก็ปากอ่าวตังเกีย
ถ้าหากเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตานะครับมีทั้งกลุ่มเมฆสีขาวกลุ่มเมฆธรรมดาแล้วก็สีน้ำเงินคือกลุ่มเมฆฝนนั่นก็หมายความว่าวันสองวันนี้ฝนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังตกชุกนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วครับ
นอกจากจะต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศแล้ว
เพราะว่าทุกครั้งที่มีวันหยุดยาวแบบนี้
มีประชาชนเดินทางออกจากตัวเมืองใหญ่ไปตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
มีปริมาณรถที่มากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออุบัติเหตุที่จะตามมานะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แปด จุดเสี่ยงที่มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
มีจุดไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษ
มาเริ่มต้นกันที่จุดแรกนะครับจุดแรกคือบริเวณถนนมิตรภาพช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสาม
ตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเป็นทางลงเขาลาดชันนะครับคดเคี้ยว
เมื่อขับรถด้วยความเร็วสูงก็จะทำให้ควบคุมรถได้ยาก
จุดที่สองก็คือผลโยธินช่วงที่ช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดสิบหก
ตำบลสนับทึบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ถนนเป็นทางโค้งสิบช่องทางนะครับแล้วก็มีจุดกลับรถ
ทำให้รถที่ลงจากเนินเขาต้องเปลี่ยนช่องทางทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
เส้นที่สามก็คือถนนสายเอเชียช่วงกิโลเมตรที่หกสิบหก
ทางแยกเข้าทางหลวงสามห้าหกตำบลบ้านกรดอำเภอเมือง
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
มีจุดกลับรถหลายแห่งแล้วก็มักจะมีการฝ่าฝืนกฎจราจร
เข้าออกในบริเวณดังกล่าวทำให้เกิดการเฉียวชนบ่อยครั้ง
จุดที่สี่ก็คือถนนเพชรเกษมช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้า
ตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองเพชรชบุรีเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เนื่องจากมีเพียงสี่ช่องทางและเป็นแหล่งชุมชน
จุดที่ห้าครับถนนสุขุมวิทย์ทางหลวงหมายเลขสามนะครับช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเป็นจุด
กลับรถแล้วก็ทางโค้งทำให้รถที่ลงจากเนินเขาต้องเปลี่ยนช่องทาง
และมีเพียงสองช่องทางเท่านั้น
จุดที่ หก ก็คือถนนสุขุมวิทครับทางหลวงหมายเลข สาม ช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เป็นจุดที่มีรถออกจากซอยและกลับรถตัดหน้ารถทางตรง
จุดที่ เจ็ด ก็คือถนนสุขุมวิททางหลวงหมายเลขสามช่วงกิโลเมตรที่ สี่ถึง
เลี่ยงเมืองชนบุรีตำบลบ้านสวนจังหวัดชนบุรี
เป็นช่วงที่มีปริมาณรถมากนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนช่องทาง

จุดสุดท้ายจุดที่ แปด ก็คือถนนสุขุมวิททางหลวงหมายเลข สาม
ช่วงกิโลเมตรที่ หกถึงเจ็ด ตำบลหนองรี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
มีรถหนาแน่นนะครับแล้วก็มีจุดกลับรถไหลทางแคบ
เมื่อมีรถจอดรอทำให้เหลือเพียงช่องทางเดียว
นี่คือทั้งหมด แปด จุดนะครับที่มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
แน่นอนครับการใช้รถใช้ถนนในช่วงที่มีการจราจรคับข้างแบบนี้
ต้องมีน้ำใจนะครับที่สำคัญพักผ่อนให้เพียงพอดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ